หลังจากที่มีปัญหาราคาข้าวตกต่ำ

เราก็จะเห็นผ่านสื่อตลอดค่ะว่าหน่วยงานภาครัฐเอง
ก็ไปลงมือช่วยเหลือชาวนา

แต่ว่าคราวนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปดูที่อุดรธานีค่ะ
ทหารอากาศจากประเทศสิงคโปร์เนี่ย
มาช่วยชาวนาในการลงแรงลงกำลังเกี่ยวข้าวนะคะ
นาวากาศโทสมโพธิสิงคลาน
หัวหน้ากิจการพลเรือนกองบิน ยี่สิบสาม

พร้อมกับทหารอากาศสิงคโปร์ที่มาฝึกบิน แปด นาย
ไปช่วยชาวนาเกี่ยวข้าวที่แปลงนาของนายปัญญาสิมมาอายุ หกสิบสาม ปี
ชาวนาบ้านช้างตำบลหมากแข้งอำเภอเมืองอุดรธานี

เพื่อที่จะช่วยชาวนาในการลดต้นทุนการเก็บเกี่ยว
โดยตัวแทนทหารอากาศสิงคโปร์ก็เปิดเผย

บอกว่าปกติจะรับประทานข้าวไทยอยู่แล้ว
เพราะว่าประเทศสิงคโปร์สั่งซื้อข้าวจากประเทศไทย
และคนสิงคโปร์ก็กินข้าวเป็นอาหารหลักเช่นกันนะคะ
ส่วนการเกี่ยวข้าวถือว่าเป็นครั้งแรกในชีวิต
เพราะว่าที่ประเทศสิงคโปร์ไม่มีที่นานั่นเองนะคะ
เช่นเดียวกับที่จังหวัดบึงกาฬนะคะทหารจากกองร้อยอาสารักษาดินแดนที่
พร้อมกำลังพลอาสาสมัครร่วมกับผู้ใหญ่บ้านแสนประเสริฐอำเภอเมืองบึงกาฬ
ก็ออกช่วยเหลือชาวนาที่ประสบปัญหาน้ำท่วมขังในแปลงนา
โดยได้มีการนำเครื่องสูบน้ำสูบน้ำออกจากนาให้เหลือน้อยที่สุด
แล้วก็นำกำลังพลลงแขกเกี่ยวข้าว
ช่วยชาวนาเก็บผลผลิตเพื่อที่จะทำความดีถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
แล้วก็เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่ชาวนาไทยด้วย
นะครับเปิดให้มีตลาดนัดจำหน่ายข้าวสาร

โดยมีกลุ่มชาวนาในตำบลปางหมู

นำข้าวสารหอมมะลิมาจำหน่ายให้กับเจ้าหน้าที่
ในราคากิโลกรัมละ สามสิบ บาท
จำหน่ายถุงละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
ก็นำมาบรรจุใส่ถุงใส่ถุงเรียงกันเช่นเดียวกัน

แล้วก็นำออกขายราคาถุงละ๑เจ็ดสิบห้าบาท
รวมข้าวทั้งสองชนิดที่นำมาขาย
ในวันนี้นะครับน้ำหนักทั้งสิ้นคือ สามพันหกสิบ กิโลกรัมครับ
ปิดท้ายกันนะคะที่ภาคใต้ค่ะในจังหวัดยะลา
ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร
หรือว่าทกศสาขายะลานะคะ
เกษตรกรในพื้นที่ก็พากันเข้ารับเงินช่วยเหลือ
ให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน สิบ ไร่ค่ะ
ซึ่งจัดโดยอำเภอเมืองยะลาร่วมกับธกสสาขายะลานะคะ
โดยนายเจษฎาจิตรัตน์ปลัดจังหวัด
กล่าวว่าโครงการนี้ก็เป็นโครงการตามนโยบายของรัฐบาลค่ะ
มีหมู่บ้านเข้าร่วมโครงการทั้งหมด เจ็ดสิบเอ็ด หมู่บ้าน
และมีเกษตรกรที่ผ่านการทำประชาคมและคณะกรรมการรับรองแล้ว
ได้รับสิทธิ์ในการเข้าร่วมโครงการนี้จำนวน แปดร้อยสี่ คนค่ะ
ซึ่งทางทกศก็ได้อนุมัติโอนเงินแล้วจำนวน ห้าร้อยสาม คน
รวมแล้วกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก ไร่นะคะ
คิดเป็นตัวเลขก็คือ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นหกพันห้าร้อย บาทค่ะ